ใครที่จะวางแผนท่องเที่ยวเดินทางตั้งแต่บริเวณทางตอนบนไปจนถึงตอนล่างมา
ตรวจสอบกันหน่อยนะครับว่าแต่ละจุดแต่ละพื้นที่นั้นมีการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศอย่างไรกันบ้าง
แน่นอนอย่างที่ทราบกันอยู่แล้วว่าตอนนี้มีพายุหนึ่งลูก
เป็นพายุที่มีชื่อว่าไข่ตั๊กนะครับพายุลูกนี้ก็อย่างที่ได้ฟังติดตามประกาศ
กรมบุตุนิยมวิทยาอย่างต่อเนื่องก็คือพายุลูกนี้จะส่งผลต่อสถานการณ์ฝน
บริเวณพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทยโดยเฉพาะช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับ
ส่วนนี้เป็นพายุอีกหนึ่งลูกที่ก่อตัวขึ้นนะครับ
แล้วก็จะมีบทบาทต่อสถานการณ์ฝนสถานการณ์ลมหนาวเช่นเดียวกัน
เป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูการตรวจสอบสภาพอากาศกันนะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับก็พบว่าอากาศนั้นจะเริ่มอุ่นขึ้นนะครับ
เพราะว่าบริเวณความกดอากาศสูงที่ก่อนหน้านี้แผลลงมา
นำเอาลมหนาวมาปกคลุมบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ก็จะค่อยอ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
การอ่อนกำลังลงในครั้งนี้อย่างที่บอกแล้วครับ
ก็เป็นปัจจัยสำคัญเลยทีเดียวที่ทำให้พายุลูกนี้นั้นมีกำลังเพิ่มขึ้น
แล้วก็มีทิศทางมุ่งหน้าเข้าสู่บริเวณพื้นที่ประเทศไทยของเรานะครับ
โดยจุดที่จะได้รับผลกระทบจากพายุลูกนี้ก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างนะครับ
แต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังกันหน่อยก็คือเรื่องของสถานการณ์คลื่นนะครับ

โดยจะผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างในช่วง ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นี้นะครับ
ก็จะทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณสองถึงสามเมตรนะครับ
ใครที่จะเดินเรือคงต้องเพิ่มความระมัดระวัง
เล็กควรที่จะงดออกจากฝั่งในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับ
จุดที่มีฝนฟ้าขนองก็อาจจะทำให้เป็นปัจจัยสำคัญครับ
ทำให้คลื่นนั้นสูงกว่าปกติ
อาจจะทำให้เกิดความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินเกิดขึ้นได้
ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าหลังจากนี้เป็นต้นไป
ก็เป็นช่วงที่ลมหนาวอ่อนกำลังถอยร่นกลับไป
สิ่งที่เข้ามาแทนที่ก็คืออากาศชื้น
ก็จะทำให้อากาศนั้นเริ่มอุ่นขึ้นเล็กน้อย
ส่วนตอนเช้าในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน
ก็จะเริ่มมีลักษณะของหมอกเกิดขึ้น
ดังนั้นการใช้รถใช้ถนนก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษครับ